ที่จังหวัดนครราชศรีมากันหน่อยนะคะ

ปรากฏว่าจังหวะที่ขับไปมีรถเก๋งสวนมา
แล้วถังน้ำสองร้อยลิตรมันตกลงมา
ชนเข้ากับด้านหน้าของรถเก๋งเนี่ย
กล้องวงจรปิดของรถเก๋งจับภาพได้อย่างชัดเจน

ชนเข้าไปเลยนะคะสิ่งที่รถกระบะทำคือขับไป
แล้วก็กลับวกมาดูนิดหนึ่งแล้วก็ขับหลบหนีไปเลยนะคะ
แล้วรถเก่งคันนี้เป็นรถเก่งของวัด
มีพระมาด้วยนะคะ

แต่งานนี้คุณพระก็ช่วยไม่ได้แล้วค่ะ
เพราะมันขนาดใหญ่มากสองร้อยลิตรนะคะ
คุณผู้ชมหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ

ปรากฏว่าจังหวะนั้นเองเป็นจังหวะเดียวกันกับ
รถกระบะคันที่บรรทุกถังน้ำเนี่ย

แล้วก็ทำท่าเหมือนจะจอดรถลงมาดู
แต่ไม่ลงมาดูค่ะขับหลบหนีไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองของวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายพิมายชุมพวง
ในพื้นที่ตำบลประสุกอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
อุบัติเหตุครั้งนี้นะคะก็ทำให้รถเก๋งเนี่ย
ปรากฏว่าด้านหน้าได้รับความเสียหาย
ซึ่งรถเก๋งคันนี้เป็นของวัดบ้านคล้าตะบนสำริดอำเภอชุมพวงนะคะ
จากการสอบถามนายสุบันคนขับรถเก๋งบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยพาพระพระมหาประทีปปรักกโมอายุห้าสิบสองปี
เจ้าอาวาสวัดบ้านคล้าแล้วก็พระลูกวัดอีกหนึ่งรูป
ไปทำบุญในตัวอำเภอชุมพวงและกำลังจะเดินทางกลับวัด
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสองเลนสวนกัน
สีฟ้าตกลงมาจากท้ายกระบะแล้วก็มากระแทกกับ หน้ารถฝั่ง
ด้านขวาอย่างแรงเลยนะคะซึ่งระหว่างที่ลงไปดูความเสียหาย
รถกระบะคณะก็กลับวนมาดูค่ะเพื่อลักษณะคือมาเก็บถังน้ำที่ตกไว้ค่ะ
แต่พอเห็นว่ามีรถได้รับความเสียหายก็เลยหนีไปเลยนะคะ
ใช่ โยมจะรับผิดชอบจริงคงไม่ขับหนีไป ขับมาใหม่ยังมี
ทันพอสามนาทีเลยเนาะ รถมันสวนทางมานี่เดียวถังมัน พวกฉีดยาน่ะ พวกฉีดยายาหรือว่าฉีดยาอะไรใส่ถังมาสองถังเนาะ มัน ตกลงมาตั้มเลยว่าใส่นารถอุ้ย ตกใจยินดูก็ไม่ แน่ใจว่า
คิดว่าคิดว่าเขาจะลงมาดูเนี่ย คิดว่าเขาจะลงมาดูนะครับเขาไม่ลงมาดูเลย
ทีนี้ก็ถามหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านคล้า
หลวงพ่อบอกว่าจริงแล้วก็ไม่ได้คาดหวัง
ไม่ได้ตั้งความหวังว่าจะให้คนขับรถกระบะ

แต่อยากให้รถที่บรรทุกสิ่งของที่อยู่ท้ายกระบะเนี่ย

เพื่อความปลอดภัยของคนใช้รถใช้ถนน
ซึ่งเคราะห์ดีนะคะว่าถังน้ำมันไม่กระเด็นมาถูกกระจกด้านหน้า
มิเช่นนั้นคุณคะสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะรุนแรงมากกว่านี้
ฟังเสียงหลวงพ่อกันหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าโยมจะรับผิดชอบจริงคงไม่ขับ
หนีไป ต้องลงมาถามเลย คงว่าใช้รถใช้ถนนอะให้ระวัง จะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่น ค่ะ ก็ ค่ะ คนไม่มีเจ็บไม่เป็นไรแต่ว่ารถมันเสียหายเนี่ยเสียหายเทีย ใช่ มักง่ายมักง่ายแล้วก็ไม่มาระมัดระวัง อืมเนี่ยค่ะหลวงพ่อบอกว่าอย่ามักง่ายเนาะ
ที่สุดแล้วนะคุณผู้ชมคนขับรถเก๋งกับหลวงพ่อ
ก็ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักชุมพวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวคนขับรถกระบะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ค่ะอะไรที่บรรทุกมาเอาเชือกมัดก็